เริ่มต้นกันที่อาการป่วยของพระเอกชื่อดังปทฤษฎีค่ะ
ซึ่งล่าสุดอาการก็ยังคงทรงตัวค่ะ
ซึ่งทีมแพทย์ก็ยังคงต้องมีการเฝ้าระวังเรื่องการติดเชื้อที่ปอดอย่างต่อเนื่อง
แต่ก็มีสัญญาณที่ดีนะคะเพราะว่าปอสามารถหายใจได้ด้วยตัวเอง
และก็ถือว่ายังคงอยู่ในความสนใจและความห่วงใยของแฟน
ตลอดจนสื่อมวลชนเลยทีเดียวนะคะสำหรับอาการของพระเอกหนุ่มปอทฤษฎี

อาน้ำอ้อยสอนมนตราผู้จัดการส่วนตัวของพระเอกชื่อดัง
ได้ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าว่าอาการโดยรวมยังคงทรงตัว
ยังเฝ้าระวังเรื่องการติดเชื้อที่ปอดอย่างต่อเนื่อง

ขณะที่ก็มีสัญญาณที่ดีต่อเนื่องเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าปอสามารถหายใจได้เองมากขึ้นค่ะ
แต่ยังคงต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่นะคะ
ตอบสนองอื่นเช่นการกระพริบตา
การขยับร่างกายก็ยังคงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเหมือนเช่นที่ผ่านมา
และทีมแพทย์ก็ได้ลดยาคลายกล้ามเนื้อลงด้วย

คงยังต้องให้การรักษาด้วยการฟอกไตอย่างต่อเนื่องค่ะ

แต่ที่ที่ดีขึ้นมาหน่อยคือเขาหายใจด้วยตนเองได้ดีขึ้น
ถึงแม้ว่าจะหายใจเร็วกว่าทุกครั้ง
แต่ก็หมอก็ยังต้องให้ ให้เครื่องช่วยหายใจ นะคะ
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเขาจะหายใจเร็วเกินไป
การเคลื่อนไหวหรือการรับรู้เนี่ยเหมือนเดิม

แต่ว่าตอนนี้ก็ยังรอรอผลเรื่องเฝ้าดูระวังเรื่องปอดอยู่เท่านั้นเอง

ได้ใช้ยานะครับ
เพื่อรักษาการติดเชื้อนะครับ
อันนั้นได้ยินมาเพิ่มเข้าไปอีกหน่อย

ไม่ไม่ได้ต่ำไม่ได้ น่าวิตกนะครับ
แล้วส่วนอื่นๆก็คงเหมือนเดิมทุกอย่าง
ด้านคุณพ่อสงวนสหวงและคุณโบแวนด้า
ก็ได้เดินทางมาส่งกำลังใจให้กับคุณปอทฤษฎี
ด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนเช่นทุกวันค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งขวัญใจตัวน้อยของทั้งคุณพ่อปอ
แล้วก็ของพี่สื่อมวลชนด้วยนะคะ
น้องมะลิแน่นอนไม่พลาดที่จะมาแจกความสดใสกับสื่อมวลชนค่ะ
ก่อนที่ในวันพรุ่งนี้แฟนคลับมะลิน้อย
จะจัดขึ้นเพื่อต้อนรับวันเด็กแห่งชาติที่กำลังจะมาถึงนะคะ
แฟนคลับน้องมะลินี่พลาดไม่ได้นะคะ
จะได้ไปเห็นความสดใสน่ารักกันแบบตัวเป็นเป็นแล้วปกติเราก็จะเห็นว่าน้องมะลิเนี่ย
มัดสามจุกแล้วก็จะมาเต้นให้กำลังใจพี่สื่อมวลชนที่มารอทำข่าวคุณพ่อ
ใช่น่ารักอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรก็น่ารักแล้วน้องมะลิ นะคะใช่ค่ะ